โอ้โหคุณชนะค่ะเรานี่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวในวันหยุดนี่ทั่วเลยนะ
ไปกินก่อนแล้วไปดูเรื่องของอาชีพสร้างรายได้อะไรต่างก็แล้ว
คุณผู้ชมเองก็ส่งมาเยอะมากเลยเหมือนกันวันนี้
ก็วันหยุดแนะนำกันเยอะมากของกินก็มี
ก็บอกกันหน่อยแล้วกันวันหยุดวันหยุดเนี่ยทำอะไรกันดีนะ
หลายคนส่งข้อความมาที่พอจะเห็นเห็นอยู่ก็คือชวนเราไปเที่ยว

หยุดเราก็ต้องไปเที่ยวเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเที่ยวเหมือนกัน
มีที่เที่ยวเด็ดมาแนะนำที่ไหน
บอกเลยว่าที่นี่เด็ดมากจังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณผู้ชม
จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูวิถีชีวิตเรือนแผ่ริมสองฝั่งแม่น้ำสแก่กรัง
เขาเรียกว่าเป็นอันซีนที่เหลือเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย
แล้วก็สวยงามมากไม่อยากให้พลาดเลยไปที่จังหวัดอุทัยธานีกัน
พาคุณผู้ชมไปเลยในช่วงของตลอดเที่ยว
ทราบหรือไม่ครับว่าประเทศไทยของเรายังมีชุมชนเรือนแพร่
ที่ยังมีชีวิตแบบดั้งเดิมหลงเหลืออยู่
ชุมชนที่ว่านี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลที่จังหวัดอุทัยธานีนี้เองครับ
ชุมชนเรือนแพรแห่งนี้ตั้งอยู่ในแม่น้ำสแก่กรัง
ซึ่งไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานี
และเกาะเทโพซึ่งเป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
โอ้โห บรรยากาศสองฝากฝั่ง
ทำให้นึกถึงเมืองไทยแต่ครั้งก่อนเลย

ชุมชนเรือนแพร่กว่าสองร้อยหลังแห่งนี้
ยังมีวิถีชีวิตริมน้ำที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน
และที่สำคัญเรือนแพร่ทุกหลังมีเลขที่และทะเบียนบ้านรับรองการอยู่อาศัยนะครับ
ซึ่งปัจจุบันทางราชการก็ไม่ได้ออกหนังสือรับรองให้กับเรือนแพที่สร้างขึ้นใหม่อีกแล้ว
ที่นี่จึงเหมือนชุมชนเรือนแพอนุรักษ์ที่ยังมีชีวิตอยู่

ฝาวชาเหมือนบริการ
จริงบันดาลไทย

การสัญจรของคนที่นี่ก็ยังใช้เรือเป็นภาหนะหลักในการเดินทางเหมือนกับในอดีต
แต่ภายในเรือนแพร่ก็คล้ายคลึงกับบ้านเรือนทั่วไปนะครับ
มีน้ำและไฟฟ้าใช้ตามปกติ
แล้วถ้าพูดถึงอาชีพหลักสำหรับชาวแพร่ที่นี่นั้น
ก็ต้องนี่เลยครับกับการเลี้ยงป่าในกระชัง
เพราะในอดีตนั้นขนาดของปลาที่จับได้ในแม่น้ำสแก่กรัง

ชาวบ้านเลยหาวิธีจำกัด
พื้นที่ภายในแม่น้ำ

ต่อมาจึงพัฒนาไปเป็นกระชัง
ที่เห็นอยู่ในทุกวันนี้นี่แหละครับ
ซึ่งปลาที่เห็นก็มีหลากหลาย
อย่างที่เห็นตอนนี้ก็คือเจ้าฝูงปลาสวาย

ตัวก็ใหญ่เนื้อก็แน่น
เพราะชาวบ้านนั้นสามารถให้อาหาร
และจำกัดปริมาณปลาในกระชังได้
ทุกตัวเลยมีขนาดเท่ากันนั่นเองล่ะครับ

ชาวแพร่ที่นี่เขาจะเอาไปทำอะไรกัน
ต้องตามมาดูกันให้เห็นกับตาครับ

เรือนแพร่ปลาย่างหลังเดียว
แห่งแม่น้ำสแก่กลาง
ที่การทำปลาย่างที่เรื่องลือ
แห่งแม่น้ำสแก่กรังนั้น
ก็มาจากการย่างรมควัน
โดยนำปลามาทำความสะอาด
แล้ววางเรียงกันบนตะแกรงแบบนี้
จากนั้นก็นำกาบมะพร้าวจุดไฟ
แล้วนำไปไว้ใต้ตะแกรงปลา

จากกาบมะพร้าวจะทำให้ปลานั้นสุกและมีกลิ่นหอมจากการรมควันนั่นเองล่ะครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับคุณผู้ชมนี่แหละเสน่ห์เรือนแพร่แม่น้ำสแก่กรัง
ที่ยังคงสืบทอดวิถีชีวิตในอดีต
นี่ค่ะคุณชนะเราไปเที่ยวเนี่ยเราได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยนะ
เพราะว่าเขาอาศัยอยู่กันมาแบบนี้เป็นร้อยร้อยปี แล้ว โอ้ โหเรือนแพ สุขจริงอิงกระแสธารา เออแล้วเขามีอาหารที่แบบว่าขึ้นชื่อของเขา
อย่างที่เราเห็นก็คือปลาย่าง เขาย่างด้วยการใช้กับมะพร้าวด้านล่าง สุดยอดปลาย่างที่ผมชอบมาก
มันจะทำให้ปลาเนี่ยสุกแล้วก็มีกลิ่นหอม เห็นไหมเห็นไหมถ้าผมเดานะนี่น่าจะเป็นปลาเนื้ออ่อน
เอามาทำเป็นปลาย่างแบบนี้แล้วผมชอบมากคือปลาย่างที่เป็นปลาเนื้ออ่อนเนี่ยนะ
เอาไปใส่ในอะไรรู้ไหม แกงเลียง ต้มโครงหรือว่าเอาไป น้ำพริกปลาป่น
จังหวัดอุทัยธานีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของเรือนแพร่เลยก็ว่าได้